เราจำได้ไหม ตกลงได้กลับมาหรือยังคะน้องมิ้น

เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นน่ะสิคุณแม่ให้ไหม ถ้าคุณได้ Hermès คุณจะให้คนอื่นไหม กลับมาได้กำไรไปแล้วต้องส่ง

มีนมีนมีนเนี่ยนะฮะน้องคนนี้ดูหน้าตาไว้อย่างนี้

พูดถึงมาอย่างยาวนานในโลกออนไลน์นะตอนที่เธอไปต่างประเทศก็แค่สิงคโปร์มั้ง
แล้วก็ไปซื้อกระเป๋าแอร์เมสเยอะแยะเต็มไปหมดนู่นนี่นั่นต่างนานามา
เป็นกระเป๋าหรูหราเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ ไม่ได้เอากลับมา
เพราะว่ามีข่าวบอกว่านี่เยอะขนาดนี้เนี่ยต้องโดนภาษีเล่นงานแน่เลย
นางบอกเมาเปล่าเปรี้ยวมาก็เลยไปถามนางเลยทันทีตกลงเป็นยังไง
นางก็บอกว่ากระเป๋าเอามาแล้วค่ะแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วอะค่ะเพิ่งไปเอาออกมาเอาออกมาเอาออกงานด้วยแล้วนะคะ
มิ้นก็เรียบร้อยไปแล้วล่ะค่ะก็มีใบเสร็จนะคะนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
มิ้นก็มองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ถ้ากระทบกระเทือนจิตใจใคร
ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงแล้วเป็นของขวัญวันเกิดของมิ้นเองค่ะ
ซึ่งก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะที่ทำมา ถ้าเกิดทำอะไรให้ใครหลายๆใจหลายๆคนไม่สบายใจนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรมั้งคะมิ้นเลือกมีความสุขคนเดียวอยู่บ้านเนี่ยนะคะ
แต่ก็จริงๆไงก็ เรื่องมันก็เงียบไปแล้วค่ะก็ไม่อยากที่จะให้ใครเป็นเรื่องเป็นเรื่องขึ้นมาอีกนะคะก็
บินไปเอาเองค่ะบางส่วนเราก็ปล่อยให้พี่ที่เขาอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
คือปล่อยให้หมายถึงขายให้

การ ปล่อย ของเนี่ย มันก็ ปล่อย ปล่อย ไปถึงพี่ เดี๋ยวเขา

เราจะปล่อยแอร์เมสไปง่ายโดยที่ไม่เอาตังค์

เขาอาจจะมีพี่น้องอยู่ต่างประเทศอะไรแบบนี้

ไม่รู้อาจจะมีญาติมีอะไรอย่างนี้ไง
ทำถูกกฎหมายทุกอย่างนะคะชัดเจนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
มีการติดตามค่ะสอบสวนที่ถูกต้องชัดเจนค่ะ
มิ้นเองทำหน้าที่เสียภาษีเรียบร้อยค่ะ

เชื่อว่าทุกคนยังจะซื้อได้เป็นปกติค่ะ
นะมีความสุขค่ะเคสของบินนี่ก็เป็นเคสที่เรียกว่า
เฉพาะมินแล้วกันนะคะไม่ต้องไปกังวลนะคะ

ฉันมีเงินฉันก็ซื้อ เราก็สบายใจ ฉันมีเงิน นางว่า พูดไปเอง อันนี้อันนี้ พูดเองใช่ไหมคุณแม่ พูดเองนะคะ เราก็สบายใจมาตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าทำถูกต้องค่ะทำถูกต้องก็ดีแล้วค่ะ